อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ไปในงานชาปนกิจศพของหลวงตากล้วย
คุณผู้ชมค่ะชาวบ้านบอกว่ามันตรงอะสามตัวตรงเลยเห็นชัดเลย
คุณผู้ชมตามเรามานะคะว่าเห็นตรงไหนอย่างไร
เขาบอกว่าเพ่งไปที่ฝาโลงค่ะ
เลขฝาโลงนายทองใสหงเพชรกำนันตำบลตรึม
แล้วก็ผู้นำชุมชนรวมถึงชาวบ้าน
ก็บอกว่าไปร่วมงานชาปนกิจศพของหลวงตากล้วย
ไปไม่กลับชาตะหนึ่งกุมภาพันธ์สองสี่ห้าสี่
มรณะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม
สิริอายุรวม หนึ่งร้อยเก้า ปีกับ ยี่สิบเจ็ด วัน
แต่ที่ชาวบ้านชี้กันแบบนี้ค่ะที่น่าสนใจก็คือ
ฝาโลงค่อยซูมเข้าไป
ไม่ต้องซูมแล้วมั้งใหญ่ขนาดนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเลขฝาโลงไม่ต้องตกใจนะคะ
หลวงตากล้วยเนี่ยไม่ใช่คนหลวงตากล้วยเนี่ยคุณผู้ชมจริงแล้ว
ทำมาจากต้นกล้วยชาวบ้านเนี่ยนำต้นกล้วยมานอนแทนคน
ทำเป็นคนตายแบบนี้แล้วก็นำผ้ามาปิดไว้
ตั้งเครื่องเส้นไหว้ทำเป็นศพทำพิธีทุกอย่าง

พิธีแบบนี้เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่
สร้างเมนเสร็จแล้ว สร้างเสร็จใหม่

เป็นการแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณ
เขากลัวผีหลอกไงก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ
ไปอีกที่หนึ่งไหมฮะ ค่ะ
จากสุรินทร์แล้วพาไปที่กำแพงเพชรหน่อยละกันค่ะ
วัดนี้คือวัดอ่างทองพัฒนาอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดที่อำเภอคลองขลุงนะคะ
ชาวบ้านเขาขุดต้นตะเคียนได้สามต้น
แล้วไปขุดได้เนี่ยบริเวณคลองพร้าวอยู่ในพื้นที่ทุ่งนาของชาวบ้านอยู่ใกล้กับวัดนะคะ
คือไปเจอต้นตะเคียนแล้วไปเจองูเหลือมคุณผู้ชมชูคอแบบสบตาจ้องตาเขม็งเลย
เอาฟังกรรมการวัดหน่อยค่ะที่เขาไปเจอเนี่ยเป็นยังไงคะ
เจ้าของนานะครับที่คลองพองพร้าวเนี่ยครับที่แมคโครไปขุดเจอเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ย
ก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกว่า ไปขุดเจอ ต้นตะเคียนเนี่ย แล้วตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นต้นตะเคียนอยู่ในคลอง
แล้วแมคโครที่ขุดลอกคลองไปเนี่ยไปขุด ขุดยังไงขุดไปแล้วก็
เจ้าของแม่โคไปขุดแล้วเจองูเหลือมใหญ่
งูเหลือมใหญ่แล้วก็มองหน้าของคนขับแมคโคร
ก็จ้องตากันกับงูเหลือมใหญ่งั้น
เสร็จแล้วก็ มากลางคืนแล้วเป็นไข้เลย
เป็นไข้แล้วก็เจ้าของนาก็บอกว่า
ต้องไปขอขมาที่เอาแม่โคไปขุด
เจองูเหลือมแล้วมันชูคอแล้วมันสบตาด้วย

ชาวบ้านที่เขาไปดูการขุดเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาถูกสิงร่าง
แล้วก็บอกว่าฉันอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้ว
ฉันอยู่กันหลายคนเป็นพี่น้องกันทุกต้น
นี่ ชาวบ้านที่โดนสิงเขาพูดแบบนี้นะ
ตอนนี้ฉันอยากขึ้นไปอยู่ที่วัด
เพื่อสร้างกุศลให้โชคกับทุกคนอย่างทั่วหน้าทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ยอ่านถึงตรงนี้ก็กลัวเองค่ะ
เสียงคุณอาริยาเนี่ยเสียงภาคของคุณนะ
คุณอันนี้ชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้จริง
แต่พอชาวบ้านเขารู้ข่าวปั๊บเนี่ยเขาก็เอาทูบเอาดอกไม้
มากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบ
แล้วขาดไม่ได้คือแป้งนั่งพนมมือกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ

ดิฉันก็พยายามถามนะบอกหน่อยเห็นเป็นเลขอะไร

ก็นี่แหละเลขช่องนี่แหละเขาพูดแบบนี้
ต้นตะเคียนต้นนี้คุณผู้ชมไล่ไปทีละต้นเลยละกันค่ะ สาม ค่ะ
ต้นต้นแรกความยาวสิบเอ็ดเมตร
ต้นที่สองความยาวสองเมตรครึ่ง
แล้วก็ต้นที่สามยาวสุดค่ะสิบสองเมตร
อีกอันหนึ่งที่บอกได้คุณผู้ชมอยากรู้ไหม
ทะเบียนรถเทรลเลอร์ ที่เคลื่อนย้ายต้นตะเคียน ไหนคะ
นี่ไง นี่ไง มีไหมอะ แหมเป็นความเชื่อนอกระบบนี้บังอยู่

ชัด อะอะไรอะแปดสามเหรอ สอง สองศูนย์เจ็ดสองสองศูนย์เจ็ดค่ะ สองสอง ศูนย์เจ็ด
มีเลขรถแบ็คโฮอีกด้วยมั้ง
เลขรถแบ็คโฮเห็นนักข่าวเขาเขียนมาให้ดิฉันว่า
รถแบ็คโฮนะ แต่ไม่มีภาพนะ ครับ

ไม่ผมว่าคือถ้าเห็นชัดไป

มันยังไงนะต้องเห็นอะไรลางอะไรอย่างนี้นะ

แต่ต้องบอกว่าเวลาที่เราอ่านข่าวพวกนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะต้องนั่งจ้องหน้าจอนะจ๊ะ
ใช่ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
อันนี้จบแล้วนะของที่ของที่กำแพงเพชร

สุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นี่ค่ะ
ชาวบ้านเขาไปเจอเรือไม้ตะเคียนจมอยู่ในน้ำแบบนี้
เขาก็เลยช่วยกันค่ะช่วยกันมายกใส่รถกระบะนี่
ตอนช่วยเอาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีการจุดทูบ
ขอขมาเจ้าที่ขออนุญาตกันแบบนี้นะคะ

คุณเทพศิลป์ผ่องแก้วอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่วัดสำนักไฟแห่งนี้
สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ โอ้โหนับไปกี่ร้อยปีแล้วอะ
สมัยนั้นการสัญจรต้องสัญจรทางน้ำ
ที่ท่าวัดน้ำก็จะมีที่พักให้ชาวเรือ เป็นจุดเป็นจุดไป
จึงคิดว่าเรือที่พบเป็นเรือขุดในยุคนั้น
โดยที่คลองหวาดแห่งนี้พบเรือขุดทั้งหมดสามลำด้วยกัน
ลำแรกพบเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
เป็นเรือไม้ตะเคียนที่มีความยาวสิบเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
ส่วนลำที่สองค่ะพบที่ท่าน้ำวัด
ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีความยาวหกเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนลำที่สามลำล่าสุดมีเด็กหนุ่มในพื้นที่ฝัน
แล้วก็ไปเจอเรือไม้ตะเคียนความยาวคือ ห้า เมตรกับ สาม เซนติเมตร
ก่อนที่จะนำมาไว้ที่ท่าน้ำของวัด
แล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันค้นขึ้นมาแบบนี้
จนชาวบ้านจำนวนมากพอรู้ข่าวก็ไปขอค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวต้นตะเคียนก็เต็มไปด้วยแป้ง
ผมก็ดันเข้าไปอ่านข้อมูลนะคุณ
ตามความเชื่อนะเขาบอกว่าเวลาขอจากต้นตะเคียนเนี่ยให้เอานิ้วโป้ง ลูบแป้ง
แล้วเขาบอกว่าถ้าตำแหน่งไหนถูเกินห้านาทีแล้วไม่เห็น

แต่ถ้าถูเกินสามตำแหน่งแล้วไม่เห็นในวันนี้

อันนี้เป็นความแบบว่าความเชื่อของเขานะ
ที่ชาวบ้านเขาถูต้นตะเคียนนะฮะ
ไปเชียงใหม่ครับนี่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ที่วัดล่ามช้าง
ชาวบ้านก็เข้าไปกราบขอโชคขอลาบ
จากพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปรุ่นสิงห์หนึ่งศิลปะสมัยเชียงแสนนะครับ
ขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว สูง สามสิบห้า นิ้ว น้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม
เขาบอกว่าหลังจากมีคนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ติดต่อกันถึงสิบสองงวดซ้อนกันมาเลย
สำหรับอ่างน้ำมนต์ก็มีน้ำตาเทียนรูปร่างแปลกตา
ให้ได้เห็นกันด้วยนะครับ
นี่ไงฮะ ยากอันนี้ที่เชียงใหม่นะเจ้า ดูยากจังเลยอะคุณสุด
มันต้องตะแคงดูมันไม่รู้ว่าเห็นเป็นอะไรไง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
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไปขอพรกันนะ ค่ะ
ไปต่อไหมไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมโอ้ย
ไม่ไปไม่ได้เลยโดนต่อว่าแย่เลยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าหลายครั้งหลายงวดที่ผ่านมาที่นี่เนี่ย
ให้แม่นมากปังมากจ้าบรรยากาศใช่ค่ะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ายันบ่ายนะคะ
สาธุชนคนไทยค่ะหลั่งไหลไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดคือต้นตะเคียนทองสมัยรัชกาลที่ห้า
เจ้าของตลาดยอดพิมารปากคลองตลาดกรุงเทพมหานคร
ขุดพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อายุกว่า สองร้อย ปียาว สิบหก เมตร
เจ้าของตลาดนำมาถวายที่วัดสว่างอารมณ์
หลายคนบอกว่าสว่างอารมณ์จริงสว่างวาบเลยนะ
เพราะเอาแป้งไปโรยแล้วก็ทาถูทาถูถูไถ

ช่วงบ่ายพระอาจารย์แป๊ะค่ะได้ประกอบพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียน

หลังเสร็จสิ้นชาวบ้านก็แลกธนบัตรที่ใช้ประกอบพิธี
นำไปเก็บเป็นเงินขวัญถุงเรียกทรัพย์
นางสาวตั้มกลิ่นขจรอายุยี่สิบสี่ปีอาชีพรับจ้าง
หนึ่งในผู้เข้าร่วมพิธีแล้วเป็นคนที่ไปแลกเปลี่ยนธนบัตร
ได้เลขท้ายธนบัตร
แล้วก็มีการนำแป้งไปถูต้นตะเคียนก็ได้เลขมาอีกค่ะ

ไม่ใช่ ค่ะ บอกไม่ได้นะ อ๋อไม่ใช่ เลขแป้งถูต้นตะเคียนเอาบอกไม่ได้

รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เพื่อถูกรางวัล
ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลชุดใหญ่จะกลับมาแก้บนนะจ๊ะ
อืมนี่วัดสว่างอารมณ์ที่ฮอตเลยนะ
ดูอีกที่หนึ่งบ้างค่ะอันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน
ที่เกาะคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงอุดรค่ะคุณผู้ชม
นักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็ไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
ทีนี้พ่อจ้ำทำขันน้ำมนต์ค่ะ
แล้ววางไว้ใต้ท้องรูปปั้นพญานาค
ที่ทำไว้รอบศาลปู่เนี่ยนะ นี่ครับ
มีคนมาส่องแล้วเขาก็บอก

เอ้านี่ไงคุณสืบสกุลบอกว่ายังเห็นชัด
เอางี้เอางี้คุณผู้ชมบางคนดูแล้วแบบ
เฮ้ยเลขอะไรอะมันมองไม่ค่อยจะชัดเลย
ดิฉันใบ้ให้ได้ไหมใบ้ให้แค่ว่าในนี้
เขาบอกว่ามีเลขไทยตัวหนึ่ง เออเลขไทยนะ ครับ
แล้วมีเลขอาราบิกสองตัวบอกได้แค่นี้จริงคุณผู้ชม
ที่เหลือ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเลขอาราบิกแต่ตอนนี้คว่ำอยู่
นี่จะบอกว่าที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวทีมออนไลน์เขาตัดคลิปนี้ลง
เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวฉันไปคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กของไทยรัฐนั่นแหละค่ะ ครับ
ส่วนที่ลานบวงสวงน้องริต้า
น้องริต้าธิดานาคีเอ่อริต้าค่ะริต้าธิดานาคี
หลายคนเขาก็จะรู้กันว่าเนี่ยริต้าดิสยะโสธรศิลป
เป็นเจ้าของเพลงคู่คลองประกอบละครนาคี
ก็รำถวายพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
นักท่องเที่ยวก็พยายามดูการไล่รำของน้อง
บางคนบอกว่าไม่ดูการไร่รำแล้วไปถามอายุน้องเลย
น้องริต้าปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ ครับ
น้องบอกว่า ยี่สิบเก้า ค่ะพี่
อืม หรือว่าจะดูการกรีดนิ้วดี

นี่คือที่คำชโนธนั่นเองนะจ๊ะ
อยากไปคำชโนธอีกเวลาไปแล้วรู้สึกเย็นเย็น
เพราะต้นไม้เขาเยอะด้วยแล้วรู้สึกแบบเออเย็นสบายนะฮะ

กู้ภัยเข้าจับงูเห่าสองตัว ยาวประมาณเมตรห้าสิบ

มันเป็นจังหวะที่เขาส่องแสงไฟฉายพอดี
แล้วเหมือนมีเอฟเฟกต์เลยวาบวาบวาบวาบ วาบวาบวาบเหรอจ
จริงแล้วมันจับคู่ผสมพันธุ์กันอยู่
ใต้ท้องรถกระบะนะฮะ
ก็นี่แหละฮะแล้วก็รถกระบะก็ต้องถอยออกมาหน่อย
และเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัว
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะไปกวนใจเขาทำไมอะจับกุม ตัวเหรอ
เอ้าก็ชาวบ้านชาวช่องเขาก็กลัวไง
กลัวอันตรายนะครับเพราะว่างูมันอยู่สองตัวแบบนี้
ก็ต้องคล้องงูจับแยกกันใส่กระสอบ
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ป่า
ส่วนมันผสมพันธุ์อยู่ใต้ท้องรถกระบะ
คนก็ต้องไปถามหาทะเบียนรถกระบะคันนี้
เพราะว่าอาจจะเป็นรถให้โชคนะฮะ
ทะเบียนรถบใบไม้ต่อเต่าเจ็ดสามหนึ่งกระบี่นะครับ

ปิดท้ายละกันไหนล่ะคะ
ตัวเงินและตัวทองโอ้โหตัวใหญ่มาก
ความยาวสักประมาณเมตรครึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
เข้าไปกินหอยทากหอยทากมันอยู่ในกระป๋อง
ทีนี้หัวของตัวเงินตัวทองก็เลยไปติดอยู่ในกระป๋องแบบนี้

เห็นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเหมือนตัวเงินตัวทองตัวนี้ตาบอดด้วยนะ
มันมองไม่เห็นแต่ว่าสุดท้ายชาวบ้านก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้
พอสะบัดสลัดออกมาได้ปุ๊บมันหนีเลยจ้ะ
มันหนีเข้าป่าไปเลยนะคะคุณผู้ชม
สั้นๆง่ายความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ไม่มีบ้านเลขที่เหรอ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรไม่มีบ้านเลขที่ ช่วงนี้นะฮะขอบคุณ

อาจจะเมื่อยแล้วเมื่อกี้ อาจารย์ทำนิ้วทำมือเหรอ